พูดถึงเรื่องความเชื่อเนี่ยนะ

กล้วยเนี่ยทำไมถึงชอบออกมา

แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ก็เจอ

ว้าว มาโผล่อะไรตอนนี้

ฮือฮากันมากเลยที่จังหวัดสตูนนะคะ

พบเรือลำนี้นะคะขณะที่ตัวเองกำลังขุดคลอง

ขณะที่ขุดเนี่ยก็พบหัวเรือ
โผล่ขึ้นมาเฉพาะด้านหัว

แล้วก็ดึงดึงขึ้นมาจนปรากฏว่า
เห็นเป็นซากเรือโบราณแบบนี้
แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับเป็นเรือขุดด้วยนะ
เรือขุดในสมัยโบราณก็คือเขาจะใช้ไม้ท่อนเดียวอะค่ะ
ในการขุดเรือไม่มีการต่อใดทั้งสิ้น
ซึ่งมันมีลักษณะแบบนี้อยู่แค่ครึ่งลำคุณเห็นไหม

มันเป็นแบบลักษณะเรือขุดครึ่งลำ
บริเวณหัวเรือเนี่ยมีอะไรรู้ไหม

บ่งบอกเลยเนี่ย
และก็มีแป้งด้วยค่ะคุณ

แป้งนี่ไม่น่าอยู่ในน้ำได้นะคะคุณ
เรือที่พบเนี่ยมีลักษณะเป็นเรือครึ่งท่อน
ที่ใช้ไม้ตอกแทนการใช้ตะปูค่ะ

ความยาววัดได้ประมาณ หกจุดแปด เมตร
คาดการณ์ว่าความยาวจริงของเรือน่าจะอยู่ที่ประมาณ
เมตรอะเพราะว่าอันนี้คือครึ่งเดียวนะคุณ
แล้วก็คาดว่ามีอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีน่าจะได้
แล้วก็คาดอีกว่าจะเป็นเรือลำเลียงสินค้าในสมัยโบราณ

แน่นอนคุณผู้ชมที่บอกว่ามันมีผ้าสามสีมีแป้งมีอะไรต่าง
เพราะว่าข่าวนี้มันแพร่สะพัดออกไป
ชาวบ้านเขาก็พากันมาขอเลขกันตลอดทั้งวันเลย
เอาแป้งมาโรยบ้างเอาผ้ามาผูกบ้างถ่ายรูปรอบ
เรือบ้างเก็บไว้แล้วก็ไปวิเคราะห์ที่บ้านบ้างอะไรก็แล้วแต่
พื้นที่ริมคลองนี้ชาวบ้านเขาเคยพบกับของโบราณหลายอย่างมาแล้วด้วยนะ
หลังจากนี้ค่ะก็จะนำเรือลำนี้ไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์
เพื่อตรวจสอบอายุแล้วก็ชนิดของเรือให้แน่ชัดต่อไปนะจ๊ะ
สุดยอดจริงนะเนี่ยมันก็ชอบค้นพบอะไรแปลกในช่วงเวลาแบบนี้
แต่เราก็จริงดูตาหนึ่งตาหนึ่งก็ปิดไว้

ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ดูกันไปว่าเรือยาวเท่าไหร่มีที่มาที่ไปยังไงอะ

จริงมันมีสาระอยู่ในนั้นซ่อนอยู่